ขยับไปดูเรื่องแม่ใจร้ายอีกคดีหนึ่งฮะ
รอบนี้แม่ใจร้ายทิ้งลูกในไส้ทิ้งแบบไม่มีเยื่อใย

คือถ้าพลิกตัวนิดเดียวตกคลองตายแน่

โดนจับได้ยังบอกดีคือดีแล้วที่ทิ้งเฉย
ถ้าหากก่อนหน้านี้เนี่ยกำลังเมาอยู่เนี่ย
อาจจะตบลูกตายก็ได้ครับ

เป็นบุญของน้องวัยสิบเอ็ดเดือนคนนั้น

โยนอยู่ริมน้ำในพื้นที่ของริมคลองตาคล้ายอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

พอมาเจอแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ภาพวงจรปิดขยายผลรู้เลยว่าคนทิ้งเป็นแม่แท้ครับ
ก็เลยตามไปจับวราพรวัยยี่สิบหกปีแอบอยู่ที่แฟลต
แฟลตได้อยู่หลังสำนักงานปปสทุ่งสองห้องย่านหลักสี่
ก็คือซอยวิภาวดีรังสิตยี่สิบห้าสภาพ
สภาพคือตอนที่สอบปากคำนะคล้ายคนเมา

ก็ยอมรับว่าเมาเหล้าเมายาขาดสติยอมรับผิดทุกอย่าง
ดังนั้นตำรวจทุ่งสองห้องแจ้งสองข้อหาเป็นการเบื้องต้น
คือเสพยาเสพติดกับทอดทิ้งเด็กครับ

คุกไม่ต่ำกว่าสามปีสำหรับกรณีนี้แม่ใจร้ายครับ